ทุกผู้ชมครับคดีเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีเนี่ย
อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ที่บุรีรัมย์สิบสองล้านจบละ ค่ะ อืม
วันนี้จบเรียบร้อยนะครับเพราะว่าชายหนุ่มชาวจังหวัดบุรีรำ
ที่ไปแจ้งความกับตำรวจสพนางรองจังหวัดบุรีลำ
ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลของเขาหายไปนะครับ ก็คือนายพันศักดิ์เสือชุมแสง
เป็นชาวอำเภอนางรองไปแจ้งความไว้เมื่อยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
บอกว่าลอตเตอรี่ซึ่งซื้อมาแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมหมายเลข เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สาม หนึ่ง สอง ใบ
รวมเป็นเงินสิบสองล้านบาทมันหายไป
ต่อมาก็ไปสืบทราบจนพบว่าลอตเตอรี่เลขดังกล่าวเนี่ยมีคนเอาไปขึ้นเงิน
ก็คือนายวิทยาธนทรัพย์สินกับนางขวัญสุริธนทรัพย์สิน
สามีภรรยาเป็นชาวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ว่าสองสามีภรรยาบอกว่าลอตเตอรี่ของเขาเนี่ยที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขามีสาม
ใบนะเขาไม่ใช่สองใบเขามี๓ใบสิบแปดล้านบาท
มีรูปถ่ายลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลเป็นหลักฐานด้วย
ในการยืนยันความบริสุทธิ์กับตำรวจ
ว่ามีลายนิ้วมือของใครบ้างอยู่ในสลากที่เอาไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ผลการตรวจออกมาแล้วครับ วันนี้ตำรวจเรียกมาฟังกันทั้งหมดเลยนะครับ
ผลการตรวจออกมาพบว่าไม่พบลายนิ้วมือแฝงของนายพันศักดิ์หนุ่มบุรีรำ
ที่เป็นคนมาแจ้งว่าลอตเตอรี่หาย
แต่ว่ามีลายนิ้วมือของสองสามีภรรยาชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่เป็นคนเอาสลากไปขึ้นเงินกับกองสลาก
จากการสอบปากคำนะฮะและก็
ผลการตรวจพิสูจน์เนี่ยพบ รอยลายนิ้วมือแฝงและ
ลายนิ้วแฝงเนี่ยของคุณวิทยานะฮะอยู่ที่สลัก

เพราะฉะนั้นจากการที่เราสอบสวนแล้ว แล้วก็ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย ก็น่าเชื่อว่าสลากกินแบ่งที่ถูกรางวัลเนี่ย เป็น
ของคุณวิทยาชนะทรัพย์สินนะ
พอผลออกมาแบบนี้ครับท่าทีของแต่ละฝ่ายนะครับ
นายพันศักดิ์นี่ก็ ขอโทษฝ่ายสองสามีภรรยา
แต่ก็ยอมรับว่าก็เสียใจนะที่ผลออกมาแล้วมันไม่มี

แต่ก็ขอโทษแล้วก็ขอขอบคุณสองสามีภรรยาที่ให้ความร่วมมือ
ในการตรวจเพื่อความสบายใจของตัวเองนะครับ
ส่วนทางฝั่งของสองสามีภรรยาบอกว่าเมื่อนายพันศักดิ์ยอมรับ
ผลการพิสูจน์ ก็ไม่ติดใจเอาความนะฮะ
ความจริงมันยังมีเรื่องของเด็กชายอีกคนหนึ่งด้วยนะ
นายพันศักดิ์ไปสงสัยว่าเป็นเด็กเนี่ยที่ขโมยสลากเข้าไปเนี่ยนะครับ
ผู้เป็นพ่อของเด็กบอกว่าก็ ที่ผ่านมาลูกกับครอบครัวก็ถูกสงสัยจากเพื่อนบ้าน
ผลพิสูจน์ออกมาแบบนี้ก็ถือว่าก็พ้นข้อคอรหากันไป
ตำรวจบอกว่าก็คงไม่ถึงขั้นการดำเนินคดีเรื่องแจ้งความเท็จนะครับคุณเขมสอน
เพราะว่าเจตนาของการมาแจ้งในเบื้องต้นเนี่ยคือมาแจ้งให้พนักงานสอบสวน
ช่วยตรวจสอบว่าสลากที่หายไปเนี่ยแล้วมีคนเอาไปขึ้นเงินเป็นของตนหรือไม่
วันนี้ก็ถือว่าหายสงสัยแล้ว ไม่ได้มาแจ้งความจับใครว่าคนนี้ขโมยของผมไปอะไรอย่างนี้